ดูละมุนบอยของพลอยกันบ้างดีกว่า
เออหลายคนอุ๊ยละมุนบอยคนไหนอะ
คนนี้เลยจ้ะแจ๊คแฟนฉัน
นี่คุณผู้ชมเข้าไปดูในไอจีหลายคน
โอ้โหอาหาฮือฮากันหนักมาก
กับการเปิดตัวแฟนสาวรุ่นน้องนะจ๊ะ
คู่นี้เนี่ยเขาซุ่มคบกันมาปีกว่าแล้วนะคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้เจอตัวแจ๊คก็เลยต้องถามถึงความหวานกันหน่อย
โอ้โหบอกเลยนะว่าหวานยิ่งกว่าไร่อ้อยมารวมกันอีกคุณผู้ชม
คือแจ๊คเนี่ยบอกว่าน้องหญิงคนนี้เป็นคนน่ารัก
เป็นคนที่มีความอดทนในหลายเรื่องนะคะ

ผู้หญิงหลายคนไม่เปิดตัวนี่มีงอนนะ
แต่น้องเขาเนี่ยไม่งอนหรือว่าไม่น้อยใจเลย
ส่วนการทำงานของแจ๊คกับสาวคนอื่นที่ส่วนใหญ่แล้วจะออกแนวแบบว่าเป็นผู้หญิงเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
เจ้าตัวบอกว่ามีวิธีสร้างความมั่นใจให้กับน้องหญิงอยู่แล้ว
โดยจะรายงานตัวตลอดเวลา
บางเทปแฟนเขาก็มานั่งดูอยู่ด้วยคุณผู้ชมคือจริงเนี่ยอายุของแจ๊คกับน้องหญิงเนี่ยนะห่างกันประมาณเจ็ดปี
น้องหญิงนี่อายุยี่สิบเจ็ดเองนะคะคือความห่างของอายุไม่มีอุปสรรคแน่นอน
แต่ว่าแจ๊คเนี่ยอยากจะวอนขอนะคนที่เข้ามาดูในโซเชียลตอนนี้เนี่ยนะคะ
อย่าเพิ่งตัดสินว่าตัวเองเนี่ยทำงานในด้านนี้แล้วจะเป็นคนเจ้าชู้ไม่รักจริง
ไปฟังเสียงแจ๊คเขายืนยันกันหน่อยค่ะ
เวลาเขาเห็นเราลงน้ำในในรายการเขาก็แบบเขาก็แบบเฮ้ยเขาแยกแยะได้ว่างานอะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบตะเลิดอะไรอยู่แล้วเรามืออาชีพเราแบบ พอลงน้ำกับสาวๆเราก็จะแบบ

แจ็คเองก็มองยาวไปถึงอนาคตแล้ว
ก็มองนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นพวกสำส่อน
ผมก็อยากทำงานแบบที่ผู้ดีเขาทำกัน

แต่ถ้าแบบคุณเข้าใจหรือแบบเจตนาผมอะ

เออต้องมองไปที่เนื้อแท้เขานะ

แต่นี่แฟนแฟนคุณแจ๊คเขาน่ารักมาก
เป็นผู้หญิงที่ยิ้มแล้วโลกสดใสมากเลย
นี่ยังจำได้นะคุณแจ๊คเขาเนี่ยเคยบอกว่า
ตอนที่เขาลดน้ำหนักกับพี่วูดดี้ตอนนั้นใช่ไหม

ก็เลยต้องกลับมาแบบว่าอวบเจ้าเนื้อแบบนี้

ใช่แบบนี้มันหาทำมาหากินคุณผู้ชมนะ

คู่นี้นี่สารความสัมพันธ์กันมาแปดปีแล้วนะ

ล่าสุดเนี่ยค่ะมีแฟนเขาถ่ายรูป
ตอนที่มาริโอเนี่ยไปซื้อของกับจันจิ

ก็มีคนมาขอถ่ายรูปอยู่แล้วแหละ

ส่วนเรื่องอนาคตนะคะสำหรับข่าวดี
ตอนนี้โอ้บอกว่ายังไม่มีแพลนนะ
เพราะว่าอยากจะทำงานในวงการบันเทิงไปก่อน

เรียกรอยยิ้มจากนักข่าวได้ดีเลย
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะเตรียมที่จะเอาเพลงในละครเรื่องคือเธอมาทำในเวอร์ชั่นใหม่

เอาจริงคุณผู้ชมเพลงในคือเธอดิฉันดูมาแล้วมันเยอะมากมันมีหลายเพลงมากเลยนะคะ
โอ้บอกว่าพี่ก็ไปลุ้นกันเอาเองละกันนะว่าโอ้เนี่ยจะเอาเพลงไหนมาทำเป็นเพลงใหม่
ซึ่งโอ้ก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกด้วยนะว่าจริงตัวเองเนี่ยอยากจะมาเป็นสายนักร้องนานแล้ว
เออจริงนะเดี๋ยวไปฟังหนุ่มโอ้เขาเอิ๊กอาร์กกับพี่นักข่าวกันหน่อยจ้
เอาดีมานานแล้วนะครับแต่ไม่มีใครเห็น
ครับผมเพราะอะไรถึงร้องครับเพราะอะไรถึงร้องครับเพื่อนถาม
ครับผมในหมู่บ้านนครหลวงผมเนี่ยผมก็ติด top five อยู่

เสียงแย่ ตามอีเวนต์นะฮะเร็วนี้เลยฮะ
เร็วนี้เลยอีกไม่กี่วันนี้ได้ฟังเลย
เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วเดี๋ยวก็ตั้งตารอผมก็เขินเลย
เนี่ยต้องรอแล้วนะว่าเขาจะร้องเพราะหรือเปล่าหรือว่าจะเพราะอะไรถึงร้อง